แล้วถึงผมไม่ต้องคิดถึงฉันฉันมีความสบายใจมาก

มันปลอมนะชีวิตเธอมันเต็มไปด้วยความปลอม

ถึงคุณก็ไม่ได้เหรอ อ้าว ไม่ต้องมาคิดถึงฉัน

นะครับก็มีผู้เสียชีวิตสองรายนะครับ
แล้วก็บาดเจ็บอีกประมาณยี่สิบคน
ทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชมครับก็คือ

ควันไฟเนี่ยแล้วก็เปลวไฟเนี่ยมันมันมุดท่อมา ค่ะ

ก็ทำให้ควันนั้นเข้าไป ด้านในตัวอาคาร

มันมีพวกฉนวนพวกอะไรอยู่ข้างใน

ลักษณะนั้นนะเท่าที่เท่าที่เท่าที่คุยมาฟังมานะครับ
ทีนี้ประเด็นถัดมาเนี่ยนะครับปรากฏว่า
และแน่นอนครับว่าณวันนี้นะครับ
เราต้องเรียกว่าสองท่านนี้เป็นวีรบุรุษนะคุณมดดำ

เพราะว่าเขาเข้าไปช่วยเหลือเพื่อที่จะดับไฟ
แล้วก็เพื่อที่จะไปช่วยเหลือคนนะครับ

ถูกต้อง นะฮะ คือทั้งสองท่านเนี่ยนะครับก็คือคุณศักดิ์ชัยเจริญลาภนะครับเขาจะเข้าไปดูใช่ไหม

ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีเพื่อนร่วมงานได้โพสต์ออกมานะครับ
บอกว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองท่านนะครับนั่นก็คือพี่วิลลี่และพี่เจมส์
หรือว่าคุณศักดิ์ชัยแล้วก็ทางคุณอาทิตย์เนี่ยนะฮะ
คุณศักดิ์ชัยเนี่ยนะครับเป็นพนักงานไฟแมนนะฮะ
พนักงานป้องกันอัคคีภัยตัวอาคารของออฟฟิศ
พร้อมพนักงานนะครับด้านความปลอดภัยอีกหลายคน
กำลังประชุมกันอยู่ที่ชั้นเจ็ด
เมื่อรู้ว่าเกิดกลุ่มควันขึ้นที่ชั้นแปดนะครับ
ก็รีบวิ่งขึ้นไปเพื่อที่จะรีบดับเพลิง
แต่กลุ่มควันคงจะมากเกินไปทำให้หลงทิศนะฮะจนออกไม่ได้
สุดท้ายแล้วต้องออกมาหาอากาศหายใจ
ตรงบริเวณหน้าต่างเล็กนะครับ
ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ตกลงมาเสียชีวิตดังกล่าวนะครับ
ซึ่งหลังจากที่เรื่องดังกล่าวถูกแชร์ออกไปนะครับ

พร้อมยกย่องนะครับว่านี่คือเวียรบุรุษและคือผู้กล้าหารนะครับ
ส่วนทางด้านความคืบหน้านะครับในวันนี้นะฮะ
ทางรองศาสตราจารย์สิริวัฒน์ชัยชนะครับ
เลขาธิการวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
หรือวศธนะครับได้มีการกล่าวบอกว่า
ภายหลังจากการเข้าตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้นะครับ
เบื้องต้นนะครับพบว่ามีเขม่าวดำ
เป็นบางส่วนของอาคารที่เป็นทางเดินควันนะครับ
ซึ่งในส่วนของโครงสร้างอาคารนั้นยังคงแข็งแรงเพียงพอนะครับ

หลังเคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ
หากทางด้านนายพิชยะจันทรานุวัฒน์ครับ
เลขาธิการวิศกรรมสถานแห่งประเทศไทย

ซึ่งเป็นห้องไฟปั๊มนะครับหรือว่าห้องปั๊มน้ำดับเพลิง
ซึ่งเป็นจุดอับทำให้ควันจากความร้อนนั้น
ลอยสูงขึ้นนะครับไปตามท่อระบายอากาศ
อย่างที่บอกไปนะฮะซึ่งเป็นแนวดิ่งใหญ่นะฮะ
ขนานอยู่กับตัวของอาคารนี่แหละครับ
ขึ้นไปถูกชั้นแปดก่อนจะเจอกับท่อระบายอากาศนะครับ
แนวนอนที่เชื่อมต่อกับเชื่อมต่อกันเพื่อระบายอากาศด้านนอกอาคาร
แต่พบว่าขณะเกิดเหตุครับควันนั้นมีความร้อนสูงร่วมด้วย
ได้ลอยขึ้นมาตามท่อระบายอากาศ
เมื่อมาถึงรอยเชื่อมต่อระหว่างท่อนะครับ
ทำให้แนวทำให้ท่อแนวนอนนั้นไม่สามารถรองรับความร้อนจากควันดังกล่าวได้
เป็นเหตุให้พังลงมาทำให้อากาศเนี่ยไม่ลอยออกสู่ภายนอก
แล้วก็ไปกระจายอยู่ตัวอยู่ที่ชั้นแปด
เปลวไฟมันเลยเกิดขึ้นอย่างนี้เหรอคุณ

อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องราวของกรณีที่มีคนพูดกันว่าอารามไม่ดัง
ว่าจริงแล้วเนี่ยนะครับ การที่อารามไม่ดังไม่ใช่ไม่ดังนะฮะ
ดังแต่เขาตั้งเป็นระบบของเขาเอาไว้เป็นบางส่วนเท่านั้น

คือเขาไม่ได้ตั้งเอาไว้ทั้งอาคารให้มาดังพร้อมกัน

เวลาที่คนเขาวิ่งหนีออกมาเนี่ยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุเหยียบกันก็ได้

เพราะมันมีควันมีอะไรมันก็จะดังตรงส่วนนั้น
แต่ตรงส่วนอื่นที่มันไม่ได้มีควันเข้าไปเนี่ย
หรือว่าไม่ได้มีเหตุเนี่ยมันก็จะไล่ระดับดังกันไป

เพราะฉะนั้นเนี่ยเซ็นทรัลเขาเลยมีการออกมาชี้แจงแล้วบอกว่า

คือตรงที่เป็นห้างสรรพสินค้าน่ะ

แต่ว่าเขาได้มีการเตือนภัยในวิธีอื่นออกไป

แต่เขาก็เคลื่อนอพยพคนออกมาหมด

คลิปบางคนไปถ่ายคลิปเอาไว้ตอนที่เขาตกมา

เขาทำหน้าที่ของเขาจนวินาทีสุดท้าย
ที่บอกว่าทั้งสองคนตัดสินใจกระโดดลงมา

ตอนนั้นเป็นวีรบุรุษแล้วด้วยซ้ำไป

มันมีเสียงวิภาควิจารณ์กันเยอะเหลือเกินว่าทำไมกระโดดมา
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเขาขอความกรุณาเลยว่า
อย่าไปแชร์อย่าไปโพสต์คลิปในตอนที่เขาเสียชีวิตอยู่
เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาปฏิบัติหน้าที่จนจนวินาทีสุดท้ายในชีวิตของเขา
บอกว่าเขาพยายามโผล่มาเพื่อเอาอากาศหายใจ
คือวันนี้ผมได้คุยกับทางกู้ภัย
นะฮะวันนี้บังเอิญได้คุยกับทางกู้ภัยที่เข้าไปที่จุดเกิดเหตุเนี่ยแหละฮะ

เขาบอกว่าตอนที่เขาไปถึงแล้วเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยคือเสียชีวิตไปแล้ว
คือได้มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วอย่างนี้ก็แล้วกัน

ตอนขึ้นไปเนี่ยควันเต็มไปหมดเลยนะฮะ

แล้วมันก็ดันขึ้นมาจากท่อเนี่ยแหละฮะขึ้นไปข้างบน
แล้วมันน่าจะเข้าไปในชั้นแปดเนี่ยได้เป็นควันนะฮะ
ปรากฏว่าพอเขาไปดูตรงหน้าต่าง
หน้าต่างที่ที่เราเห็นภาพนะฮะขอโทษคุณผู้ชมต้องต้องเอ่ยคำนี้แล้วกัน
เพราะว่าจริงตอนนี้เขาห้ามแชร์แล้วนะฮะ
แต่เท่าที่มีการตอนแรกที่เราได้รู้เป็นหน้าต่างเล็กแล้ว

ตรงจุดตรงนั้นเนี่ยปรากฏว่าเขาไปเจอเป็นวิทยุสื่อสาร
ของหนึ่งในสองผู้เสียชีวิตที่วางไว้
ตอนแรกเขาบอกเขาได้ยินเสียงเหมือนเหมือนแบบมีเสียงอะไรสักอย่าง
เขาเลยเดินไปดูตรงนี้ตรงจุดนี้ปรากฏว่าเห็นว่าวางไว้อยู่
เขาก็เลยมีการอนุมานกันว่าน่าจะเป็น ฮีโร่ของเรา
หนึ่งในสองเนี่ยนะคนใดคนหนึ่งเนี่ยมาอยู่ตรงจุดนั้น
เพื่อที่จะแบบเหมือนกับมามาแบบ
สื่อสารขอความช่วยเหลือหรือว่าแจ้งข่าวนั่นแหละ อ่าแล้วก็เหมือนกับ
เหมือนกับมีหาทางหายใจเพราะควันมันแน่นมาก
แล้วหน้าต่างก็เล็กตรงนั้นมันไม่ใช่ทางหนีไฟ
เชื่อไหมครับว่าผมคุยกับกู้ภัยเนี่ยนะ
บางท่านนะฮะขนาดใส่หน้ากากนะครับใส่หมวกเดินเข้าไปเนี่ย
ปรากฏว่าบางท่านเนี่ยนะฮะเขาออกมาเสียงเขาเนี่ยไม่มีเลยเสียงหายไปเลย
เพราะควัน จนตรงวันนี้ใช่เขาบอกควันมันเยอะมาก
เสียงเนี่ย เป็นอย่างนี้เลยนะเป็นอย่างนี้เลยอะ
ผมยังถามไม่สบายแล้วครับเป็นอะไรทำไมถึงเสียงเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเขา
ไม่ใช่เป็นควันนี่แหละที่ผมดมเข้าไปแล้วเป็นแบบนี้
เพราะฉะนั้นคือไม่แปลกเลยที่เวลาคนไปติด

ออกมาเพื่อที่จะต้องแบบหาทางหายใจ
ซึ่งเมื่อวานนี้ไม่ใช่เฉพาะที่เดียวก็มีโรงงานไม้ม็อบตรงโชคชัยสี่อีกที่หนึ่งด้วย
แต่คนเนี่ยเขาก็ชื่นชมกันมากนะพี่ว่าสองคนนี้
อย่างที่พี่หนุ่มเล่าไปตั้งแต่ต้นว่าเป็นคนที่มีสติดี
ทำหน้าที่แบบว่าสัญชาติยานไฟแมนสัญชาติยานของเอ่อ
เรียกได้ว่ากู้คนจนออกหมด

ตัวเองตัวเองเสียชีวิตเพราะฉะนั้นวันนี้เขาเป็นวีรบุรุษจริงถามว่าเฮ้ย
มันยังมีคนที่แบบว่าไม่กลัวชีวิตตัวเองนะ

คือที่ที่ขึ้นไปเนี่ยคือหนึ่งเนี่ยอาจจะคิดว่ามีไฟอยู่ด้านบนหรือเปล่า

แต่ในมุมของผมผมไม่ได้คิดว่าเขาจะขึ้นไปดับไฟ
ผมคิดว่าเขากำลังจะไปหาคนที่ศูนย์หายอยู่
เพื่อที่จะพาออกมาผมคิดอย่างนั้นมากกว่า

เพราะสำลักสำลักควันแล้วออกมาหาอากาศ

แต่ก็ยังช่วงบ่ายยังมีการโพสต์แชร์คลิปกันอยู่
ซึ่งวันนี้ หยุดดีกว่านะสงสาร

เขาก็ช่วยหลายคนให้มีชีวิตออกมา

ครอบครัวของเขาเนี่ยใครจะเป็นคนดูแล

เขาก็ออกมาออกมารับผิดชอบแล้วเขาบอกว่า
เขาจะขอรับผิดชอบสองครอบครัวนี้ต่อไป
ซึ่งรู้สึกว่าจะมีหนึ่งในสองท่านเนี่ยนะฮะ

ว่าปลายสายไม่ได้ยิน

เขาแบบพูดแล้วคืออีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ยิน

เขาก็ รับแล้วกดสายวางเหมือนกันไม่ได้ยินแล้ว

บอกได้ยินเสียงเหมือนแบบน้องตัวเองกำลังร้องไห้

ฉันฟังข่าวจากเมื่อเช้านะฮะ

เด็กอายุแค่หนึ่งขวบเจ็ดเดือนนะฮะหนึ่งขวบหกเดือนเนี่ย
ได้เข้าโรงพยาบาลเพราะมีอาการแพ้อะไรบางอย่าง
เข้าไปโรงพยาบาลพยาบาลแห่งหนึ่งเป็นโรงพยาบาลชื่อดัง

โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนี่ยแหละค่ะ
ก็ทำการเจาะมือเพื่อจะแทงสายน้ำเกลือ
ปรากฏว่าน้ำเกลือนั้นไม่ได้เข้าเส้นเลือดแต่ว่าไปอยู่ที่ใต้ผิวหนัง
ทำให้มีอาการผิวหนังอักเสบแล้วก็มีตุ่มน้ำตามมือตามแขนอย่างแรงนะคะ
คือไม่เข้าเลยที่เป็นขนาดนี้เพราะว่า
แทงตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนจนถึงแปดโมงเช้าไม่ได้มาดูเลย

ใช่แล้วก็หายไปเลย เอาขึ้นไปห้องพิเศษ
เด็กมีอาการกระสับกระส่ายพ่อแม่ก็พยายามจะไปบอกว่าลูกมีอาการอย่างนี้แต่ก็ไม่มีใครมาดูเนี่ยนะฮะ
ทางคุณปัญญาพ่อของเด็กชายบอกว่า
เด็กมีอาการป่วยแล้วก็มีบาดเจ็บจากการผิดพลาดของเจ้าหน้าที่เนี่ย

ก็เปิดเผยว่าท่านก็รู้สึกเสียใจแล้วก็เห็นใจทางครอบครัวของน้อง
ทำให้เกิดผิวหนังตายบริเวณมือ ซึ่งเหตุการณ์นี้ผู้ป่วยได้มาตรวจรักษาเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน
เวลาประมาณสองทุ่มโดยมีอาการผื่นคันเบื้องต้นก็คิดว่าเป็นอาการแพ้ยา
เพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยทานยาปฏิชีวนะมาก็เลยรับเข้าดูแลดูแลรักษา
แล้วก็เริ่มทำการรักษาเมื่อตอนเที่ยงคืนยี่สิบของวันที่แปด
แล้วก็มีการให้น้ำเกลือเพื่อสังเกตอาการหลังจากแทงน้ำเกลือแล้ว
จนกระทั่งถึงเวลา แปดนาฬิกาผู้ป่วยมีอาการกระสับกระส่าย
บ่งบอกถึงการไม่สบายจึงพบว่าสายน้ำเกลือนั้นเคลื่อนหลุด
ทำให้เกิดอาการบวมที่ผิวหนังสาเหตุหลักคือน้ำเกลือเนี่ยหลุดออกนอกเส้น
ทำให้แผลกระจายไปทั่วบริเวณมือและแขน
หลังจากนั้นก็เป็นแผลที่เกิดการแทรกซ้อนจากที่น้ำเกลือไหลออกมาตั้งแต่วันที่แปด
จนถึงวันที่ สิบ เมษาสองวันเลยนะคะ
อาการที่มันเกิดเข้าไปแทรกซ้อนนั่นก็คือทำให้ผิวหนังนั้นขาดเลือด
ทำให้ผิวมีสีคล้ำก่อนจะเป็นถุงน้ำเกิดขึ้นเหมือนผิวหนังที่ตาย
ทั้งนี้โรงพยาบาลบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจก็มีทีมเข้าไปดูแล
แล้วก็ทำการประสานงานมาตั้งแต่วันที่แปด
โดยที่ทางพ่อของผู้ป่วยนั้นบอกว่ายังไม่ได้รับคำตอบที่น่าพอใจ
ยืนยันว่าตั้งแต่เกิดเหตุผู้ป่วยไม่ได้รับการดูแล
ทางโรงพยาบาลนั้นมีความยินดีที่จะดูแลรักษาต่อและค่าใช้จ่ายจากภาวะพวกนี้นะคะ

ทีนี้ก็ประสานงานจากผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าอาการบวมเนี่ยมันยุบลงไปแล้ว
เหลือเฉพาะจุดที่มีเนื้อตายผ่านมาสามวันแล้วเนี่ยนะคะทำให้รู้ขอบเขตของโรค
คิดว่าต่อไปต้องใช้เวลาอีกสอง สองสัปดาห์ถึงจะสามารถบอกได้ว่า
จะทำการรักษาต่อไปอย่างไร
แต่ก็คงจะถึงมือหมอแล้วนะ

จะดูแลรักษาต่อไปพยาบาลโรงพยาบาลกล่าวตายไปแล้ว มันเน่าไปแล้ว คืออย่างนี้
บางส่วนแล้ว คือผมรบกวนคือผมผมผมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะผมแต่ผมอยากจะรู้ว่า
สิ่งที่พี่พูดเมื่อกี้ที่พี่อ่านเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ใช่ไหมที่คุณหมอบอกว่าเข็มมันเคลื่อน
ใช่ก็นี่ไงฮะเขาบอกเกิดจากน้ำเกลือหลุดเอานอกเส้น
ทำให้แผลกระจายไปทั่วแล้วก็แผลนั้นเป็นภาวะแทรกซ้อน
จากน้ำเกลือที่ไหลออกมาตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบ
นี่นี่จึงพบประเด็นสายน้ำเกลือ
เลื่อนหลุดเคลื่อนหลุดทำให้เกิดอาการบวม
ต้องเอาให้ชัดนะฮะว่าแทงเข้าเส้นแล้วเคลื่อนหลุด
หรือคุณแทงแล้วไม่ได้เข้าเส้น คือมันต้องชัดเจน เลย เอาให้ดู
ให้ดูแผลอีกที เออมันต้องชัดเจนนะหมอนะ
ขอดูแผลอีกที อันนี้ก็พูด อันนี้แถวกับ คือผมไม่ได้แบบมา ขอโทษนะ
ด้วยความเคารพนะพูดภาษาหมอ คือคือชาวบ้านอย่างผมผมไม่เข้าใจไง
อันนี้ไม่ต้องเบลอหรอกนี่คือเหมือนไฟไหม้เนาะ เหมือนเหมือน มันหนักแล้วว่ะ อ่าเนี่ยนะฮะ เออคือ
คือหมอต้องชัดเจนนิดนึงนะครับคือคือด้วยความเคารพจริงๆว่าสรุปแล้วเนี่ยที่พูดคำว่า
เคลื่อนหลุดออกมาเนี่ยคือแทงเข้าเส้นแล้วเคลื่อนหลุด หรือ แทง ไม่ได้เข้าเส้นมันไม่เหมือนกันนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้เข้า เส้น
สองอย่างนี้ไม่เหมือนกันนะครับความรับผิดชอบต่างกันนะฮะ
แล้วปล่อยไว้ยังไงอยู่อยู่กับหมออยู่ในมือหมอแปดถึงสิบอะคือสามวันผ่านไปอะ
คือที่จริงมันเอาตรงนะไอ้แทงน้ำเกลือบางทีเด็กเราก็เข้าใจเด็กมันดิ้น

แต่อันนี้มันใช้เวลาสามวันถ้าสมมุติวันนี้คุณดูง่ายเลยว่า
วันแล้วมันก็เริ่มมีอาการมันคงไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียว คืนเดียวคืนเดียวก็บวมแล้ว

พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกเขารู้สึกแบบหลับบ้างตื่นบ้าง
พอจนถึงตอนเช้าเนี่ยลูกเขาร้องไห้หนัก
แล้วก็เหมือนเอามืออีกข้างหนึ่งจับไปที่มือตัวเอง
ประมาณบอกพ่อว่าแบบเขาพูดไม่ค่อยจะได้
เด็กมันยังเล็กอยู่ก็บอกว่าเจ็บ
ก็เลยเรียกหมอมาดูปรากฏเปิดดูมือน้องเป็นแบบนี้

ทงไว้แล้วก็พันไว้จนไม่ได้ดูอะไรจน
แล้วมันจะรักษายังไงหมอเขาจะต้องหาวิธี

แน่คือต้องชัดเจนนะครับว่า
แทงเข้าเส้นแล้วเคลื่อนหลุดหรือว่าแทงไม่เข้าเส้น ฮะ

ไปอีกหนึ่งข่าวถ้าสมมุติใครไปแถวคูบอลนะฮะ
ก็จะมีสารอยู่สารหนึ่งสารปู่คูเนี่ย
ที่ตั้งอยู่ด้านหลังของสถานีตำรวจนครบันคันนายาว

เพราะว่าบางคนก็คิดกันไปต่างนานาที่ผ่านมา
อาจจะเป็นเพราะว่ามีคนชอบมาสักการะบูชาสารปู่คู้เนี่ย

ตำรวจผู้กำกับสนคณะยาว

ขนาดตำรวจอ้าวเจ้ามืออาจจะไม่ดีด้วยหรือเปล่า

วันนี้ตำรวจคนเห็ด
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยสารนี้อยู่หลังโรงพัก

เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่ตกออกตกใจมากที่สุดเนี่ย
ก็เป็นข้าราชการตำรวจสนคันนายาวแล้วก็ประชาชนเนี่ย
ก็ต้องร่วมบวงสวนสารปู่คู้เนี่ย
ซึ่งทางตำรวจเขาบอกว่าสารปู่คูณเป็นที่เคารพสัทธา
ของชาวบ้านระแวกคูบอนนะฮะคันนายาว
ส่วนสาเหตุที่สารถูกมือดีมาทุบเข้าของเสียหายเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะสาเหตุที่ชาวบ้านมักจะถูกหวย
แล้วก็มักจะได้หวยจากศาลเนี่ยกันบ่อยครั้งแล้ว
หลังเนี่ย ชักจะหนักไปแล้ว

ไม่ใช่เจ้าโกรธคนเนี่ยแหละโกรธเจ้า

อย่าไว้เลยปู่จ๋าปู่ไปก่อน
แม่ปู่อยู่มาตั้งแต่ปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบอะ

ระหว่างสอนอคันนายาวแล้วก็วัดครูบอลเนี่ยนะครับ
ซึ่งสารปู่คูเนี่ยสร้างเมื่อปี สองพัน

สร้างไว้ใต้ต้นไสเพื่อกราบไหว้บูชา
สมัยนั้นชาวบ้านในคลองคูบอลเนี่ย
ก็เป็นทางสัญจรไปมาอยู่แล้ว

แม่ค้าก็จะนำของเนี่ย
สารตั้งอยู่เนี่ยเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เอา หมอปลา
เพณีของชาวนั้นก็จะเอาน้ำแถวนั้นมาลดหน้าเรือ

ปู่คู้อะ ปู่คู้นี่ก็อย่าอยู่เลยปู่ต้องเกิดแล้วล่ะปู่ต้องเกิด

คือเขาก็บอกว่าชาวบ้านแถวนั้นเชื่อแล้วหลังเนี่ย
ขนาดตำรวจในสอนอคันนายาว

งวดแต่ชาวบ้านอะทำไมจะไม่ถูกคิดดูเอาเองแล้วกัน
ก็ต้องไปดูที่ใครเสียผลประโยชน์แล้วล่ะ

ชาวบ้านระแวกนั้นนะแถวคันนายกบอกว่า
ถ้าใครเจ็บไข้ได้ป่วยใครแบบรู้สึกไม่สบาย
ไปกราบไหว้ปู่เนี่ยก็จะหาย

แต่ตอนนี้เจ้ามือบอกเออฉันไม่หายด้วยแล้วทุบหน่อย

แต่กาโม่เนี่ยมันอันตรายพี่กาโม่ต้องยกออก

แผงขายลอตเตอรี่เนี่ยยาวเหยียดแล้ว

รู้สึกเขาย้ายเข้า ย้ายเข้าวัด ไม่ไม่ย้ายไปแล้ว ย้ายไปวัด
แต่ปลูกปูบอลล่ะ ปลูกปูใน

หลังตำรวจบอกไม่มีใครบวงสวงเดี๋ยวตำรวจเริ่มบวงเอง

นี่เหยียบหางราชศรีเลยนะ

เสียใจเลยเพราะติดสี่งวดแล้วไงคุณแม่
ใช่ไงผู้กำกับเป็นคนนำชาวบ้านมาบวงสวงเลย

พิงกี้โต้เดือดไม่ใช่ม่ายสาว

ที่มีภรรยาแล้ว โต้เดือดเลยเหรอ?

หรับพิงกี้สาวิกาเนี่ยหลังถูกอักษรย่อ
ที่ระบุว่าม่ายสาวพราวเสน่ห์ถูกไฮโซ
ที่มีภรรยาแล้วเปย์หนักแน่น
ตอนอ่านข่าวนี้เดาไม่ออกเลย

แต่ฝ่ายหญิงเนี่ยไม่กล้าไม่กล้าเปิดตัวเพราะกลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
ซึ่งชาวเน็ตคิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็เลยบอกพิงกี้เนี่ยแหละแน่นอน
ที่ตอนนี้ไฮโซเปย์หนักแน่น
หนา นางก็เลยออกมาบอกอย่างนี้มีด้วยเหรอคะไม่มีใครเปย์เลยค่ะ
แล้วก็ไม่อยากเอาเรื่องผู้ชายด้วยไม่อยากสัมภาษณ์เรื่องผู้ชายเลย
ขอร้องกลัวผู้ชายมากค่ะนางว่า
ทำไม ขออนุญาตก็นางกลัวไงเธอนางก็ผิดหวังกับความรักมาไงขออนุญาตไม่ตอบ
ไม่ชอบจริงเรื่องผู้ชายอย่าเอาหนูไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เลยนะคะ
พอมีเรื่องอะไรแบบนี้มาก็ไม่ชอบแล้วก็ไม่มีใครเปย์ให้นางด้วย
ตอนนี้ไม่ต้องการใครมาเปย์ด้วยค่ะ ซื้อเอง พูดภาษาชาวบ้านมีปัญญา นั่นไง
นั่นว่าอย่างนี้จบนะคะตอนนี้ไม่อยากมองผู้ชายค่ะไม่ชอบอยากอยู่อโลนหรืออยู่คนเดียว
นางว่าอย่างนี้ เนาะเรานางก็บอกอีกว่าเราอะไม่อยากจะตอบเพราะว่า อันนี้เติมเองละ
เราไม่อยากให้เรื่องที่เกี่ยวกับผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมาเป็นเรื่องหลักในชีวิตของเรา
แล้วก็ไม่อยากเอาอักษรย่อซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ในข่าวเนี่ย
เพราะว่าข่าวก็ควรจะนำเสนอก็ควรเป็นว่ามีละครอะไร
เหรอพิงกี้จ๋าถ้าข่าวนำเสนอว่ามีละครแล้วใครจะไปดูเหรอลูก
ว่าเออข่าวก็มีตั้งเยอะเช่นตอนนี้มีผลงานอะไรอัปเดตกันหน่อยสิ
นั่นมันเป็นการล่อซื้อก่อนที่จะเข้าเรื่องไงเธอ
ใครจะมานั่งโปรโมทละครกันทั้งวันแล้วใครจะดูล่ะ
วันนึงมันน่าจะเล่นละครอะไรคะอ้าวตายแล้ว จบแล้วจบ
เขาต้องการอะไรที่มันแรงลูก
ข่าวควรจะนำเสนอว่าตอนนี้มีละครอะไรนะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไปโฟกัสชีวิตที่ผิดนิดนึงค่ะ
นางก็ว่าคือเรื่องผู้ชายแล้วยังมามีการเปเย่เกิดขึ้น
หรือการเปย์เกิดขึ้นเนี่ยมันเสียความเป็นผู้หญิงนะคะ
เพราะเราทำงานหาเงินเองได้
แต่ต้องให้ผู้ชายมาเปย์คุณค่าความเป็นผู้หญิงของเรามันไม่มี
นางว่าอย่างนั้น หนูอยากให้คนมองภาพรักของผู้หญิงเป็น

นะครับหนูอยากให้คนมองภาพลักษณ์ของผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่อิสระ
และตั้งใจทำงานหาเงินไม่ต้องหาผู้ชายมาเปย์ให้

ทำไมนางจะต้องแบบว่าให้คนมาเปย์

เปลืองเงินจริงก็ซื้อเองได้
แต่อยากเก็บเงินไว้ดีกว่าโอเคนะจบ

เรื่องต่อไปขอเอาใจคนชอบไลฟ์
ด้วยการพาไปงานเปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับโลก

ตื่นใจขนาดไหนชมพร้อมกันเลยค่ะ

กับงานเปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับโลก

ที่ทางซัมซุงจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่

สมาร์ทโฟนของคนชอบไลฟ์
แบบใหม่แสดงผลแบบเต็มจอ

ดีไซน์กล้องสุดล้ำ
ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่

ไปมูฟกันได้อย่างเต็มที่
และอีกไฮไลท์เด่นของงานก็คือ
ศิลปินเกอร์กรุ๊ปชื่อดังระดับโลก

บริ้งได้ฟินกันแบบจุใจ

มอบความประทับใจกันแบบเต็มเปี่ยม

ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่
มาเลยสี่คนเลย

ว่าสงการนี้ต้องทำตัวยังไง สวัสดีสวัสดีก่อนมานั่งรออยู่แล้ว นั่ง
เหลืองอยู่นั่นเลย เห็นไหมอยู่ในมุมมืดเห็นไหมล่ะ ที่เห็นอยู่ไม่ใช่แบทแมนนะ คุมเครือมาก ไม่มีไม่มีไฟส่องไป ใจร้าย ไฟก็ไม่มีให้อาจารย์ โอเคเดี๋ยวกลับมากันฮะ
เปย์หนักหนักแน่นแน่น ตอนอ่านข่าวนี้เดาไม่ออกเลย สรุปแล้ว อืม แล้วก็แต่ฝ่าย เออเออ แล้วไงแล้วไง
หญิงเนี่ยไม่กล้าไม่กล้าเปิดตัวเพราะกลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ซึ่งชาวเน็ตคิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็เลยบอกพิงกี้เนี่ยแหละแน่นอนที่ตอนนี้ไฮโซเปหนักหนักแน่นแน่นหนาหนา
นางก็เลยออกมาบอกงี้มีด้วยเหรอคะบอกว่าไง
ไม่มีใครเปย์เลยค่ะแล้วก็ไม่อยากเอาเรื่องผู้ชายด้วย
ไม่อยากสัมภาษณ์เรื่องผู้ชายเลยขอร้องกลัวผู้ชายมากค่ะ
นางว่าขออนุญาตก็นางกลัวไงเธอนางก็ผิดหวังกับความรักมาไง
ขออนุญาตไม่ตอบไม่ชอบจริงๆเรื่องผู้ชาย
อย่าเอาหนูไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้เลยนะคะ
พอมีเรื่องอะไรแบบนี้มาก็ไม่ชอบแล้วก็ไม่มีใครเปย์ให้นางด้วย
ตอนนี้ไม่ต้องการใครมาเปย์ด้วยค่ะ ซื้อเอง พูดภาษาชาวบ้าน นั่นไง
มีปัญญา ว่าอย่างนี้จบนะคะ นั่นไง
ตอนนี้ไม่อยากมองผู้ชายค่ะไม่ชอบ
อยากอยู่อโลนหรืออยู่คนเดียวนางว่าอย่างนี้
อันนี้เติมเองละ

เพราะว่าเราไม่อยากให้เรื่องที่เกี่ยวกับผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
มาเป็นเรื่องหลักในชีวิตของเราแล้วก็ไม่อยากเอาอักษรย่อ

เพราะว่าข่าวก็ควรจะนำเสนอก็ควรเป็นว่ามีละครอะไร
เหรอพิงกี้จ๋าถ้าข่าวนำเสนอว่ามีละคร

จะดูล่ะเขาเปิดดูกันเองได้ไหมพิงกี้ เขาบอกไงข่าว ครัวอ้าวจริงไหมล่ะ ถ้ากูอยู่วันวันมันน่าจะเล่นละครอะไรคะอ้าวตายแล้วโปรโมทกันสิคะไอจีก็มี เฟซบุ๊กก็มีโปรโมทกันเข้าไป บ้า ชอบ แล้วจบแล้วจบ
เขาต้องการอะไรที่มันแรงลูก
ควรจะนำเสนอว่าตอนนี้มีละครอะไร
ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไปโฟกัสชีวิตที่ผิดนิดนึงค่ะ
นางก็ว่าคือเรื่องผู้ชายแล้วยังมามีการเปเย่เกิดขึ้น
หรือการเปย์เกิดขึ้นเนี่ยมันเสียความเป็นผู้หญิงนะคะ
เพราะเราทำงานหาเงินเองได้
แต่ต้องให้ผู้ชายมาเปย์คุณค่าความเป็นผู้หญิงของเรามันไม่มี
นางว่าอย่างนั้น หนูอยากให้คนมองภาพรักของผู้หญิงเป็น
นี่นางสอนธรรมะเหรอคะ นะครับ ใช่ใช่ใช่
หนูอยากให้คนมองภาพลักษณ์ของผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่อิสระ นี่
และตั้งใจทำงานหาเงินไม่ต้องหาผู้ชายมาเปย์ให้

แบรนด์เนมเราก็ไม่ซื้อเปลืองเงินจริง

เราไม่รู้เราแปลไม่ออกแต่ผู้ชายไม่มี

อะจบไปเดี๋ยวเขามาโต้เดือดกับเรา

มาพูดกันให้รู้เรื่องว่า สงกรานต์นี้ต้องทำตัวยังไง สวัสดีครับ

มาแล้ว ค่ะ สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่เบิร์ตแล้วก็พี่นกน้อยนะครับพี่เบิร์ตก็เป็นแฟนรายการนี้ด้วยนะครับพี่นกน้อยดูตลอด
ผมเห็นคุณมดดำแล้วเนี่ย ต่อไปคุณหนุ่มจะไปเรียกเขาว่าอีมดไม่ได้แล้วนะ ทำไมฮะ
ผมไม่เคยเรียกเขาอี ต้องเรียกอีเซ่แทนนะ

ตอนแรกแต่งตัวมาผมนึกว่าจะไปงานไฉสิงเอี๊ยะที่ไหน
ไม่ได้ ทำไมอะ

เวลามันจะหมด นี่กางเกงตอนนั้นนึกว่าชุดใจสิงเอี๊ยะ

ฉัน ปาก นั่ง

มีคนบางคนอยู่กับฉันด้วยนะ
แบบปุ๊บมดดำต่อไปนี้ถ้าเธอซื้อให้

ไม่ใส่อะ ไม่ใส่ มี

มันเวลาใส่แล้วคนชอบเดินมาจับก้น

เอาจริงว่าเป็นสงการดุนี่จริงหรือไม่จริง จริง

ต้องเป่าฮือโอเค โอเค ทำไมเหรอไอ้คำที่เขาว่าสงการ
ปีนี้มันจะวุ่นวายวุ่นวายมันวุ่นวายยังไงอะเกี่ยวกับอ้ำพัชราภาเลิกกับ
อ้ำด่าสตอรี่นะคะใครพูดข่าวไม่จริงนี่นางด่านะคะ มดดำ
มดดำกำลังพูดถึงข่าวอ้ำพัชราภาอยู่

แล้วทำไมต้องเอารูปนี้ขึ้นมาขึ้นด้วยฮะ
น่า ไวปะล่ะ
เพราะเห็นคุณพาเขาไปไหว้พระอยู่

เรื่องโยง ทั้งสองกรณีถูกต้องไหม
ดดำเรือโยสรุปแล้วเขาเป็นยังไง
เอาเรื่องนี้ ทำไมคุณคิดว่าผมจะต้องรู้เรื่องนี้
ตามดวง ตาม ดวงทำไม ไม่คิดว่าผมจะรู้เรื่องการเมืองอะไรมากกว่า
เรื่องดารา เอาหมดเอาหมดเอาหมด
เราเราเอาเอาเรื่องดาราก่อน

มันเป็นหงอนไก่ไม่ใช่ปากเหรอ?

สง สงกรานต์เนี่ยเราก็เราก็จะเข้าสู่สงกรานต์กันแล้วเมืองดวง
คือโดยปกติที่ที่สงกรานเนี่ยที่มันแรงเนี่ยมันมีเหตุผลเพราะว่า
หนึ่งมันเป็นช่วงที่หน้าร้อนนะ ฤดูร้อนอันที่สองก็คือพระอาทิตย์เนี่ยย้ายเข้าราศีเมษ อืม
อืม ครับ เราถึงนับเป็นมหาสงกรานต์ คือสงกรานต์มันมีเป็นประจำทุกเดือน
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พระอาทิตย์เปลี่ยนจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ
วันนั้นเราเรียกวันมหาสงกราน ซึ่งตรงกับวันที่
วันที่ปีนี้จะเป็นวันที่สิบสี่เมษายน
คือถ้าจะนับว่าปีใหม่ใครที่จะแบบ

คุณดูตามบิลบอร์ดตอนนี้คุณเห็นหน้าใครบ้าง

มี ฉันเห็นจริง โฆษณาเยอะมาก

งกรานปีนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน
เป็นวันมหาสงกรานนะครับ
วันที่เปลี่ยนเข้าสู่ราศีเวลาที่เปลี่ยนเข้าสู่ราศีเมษคือ
สิบห้านาฬิกาสิบสี่นาที
นางสงการเป็นใคร นางสงการ

ชื่อว่านางทุงสะเทวี อ่า ทุงสะเทวี ขี่อะไรมา

โดยนางสงการก็สบายๆนะจากท่าน ภักษาหาร

แต่ว่าก็ต้องเอาเรื่องแรกก่อนก็คือว่า
อันนี้เป็นเริกมงคลนะเพราะว่าสิบสี่เมษาสิบห้านาฬิกาสิบสี่นาทีเนี่ย
เป็นการเข้าสู่ปีใหม่นะเนี่ยใครที่เตรียมตัววางแผนไปเที่ยวสงกรานต์เนี่ย
เผื่อเวลาช่วงนั้นหน่อยเพราะว่านั่นคือวินาทีที่เข้าสู่ปีใหม่
ดังนั้นคือเราต้องทำในสิ่งที่เป็นมงคล

วันอาทิตย์ที่จะถึงที่จะถึงเนี่ยถ้าคุณคุณอยู่ที่บ้านนะครับ
บางคนบอกว่าอยู่ที่บ้านก็ส่งน้ำพระส่งน้ำพระนะครับ

บ่ายสาม บ่ายสามสิบสี่นาทีไปแล้ว
หรือว่าสงกรานเขาก็เป็นวันครอบครัวนะ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ขอพรผู้ใหญ่อะไรแบบนี้
นะครับดังนั้นเนี่ยให้เลิกไว้ก็คือว่า สิบห้านาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับ
สำหรับวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับ
ใครที่แบบมดดำอาจจะเหมือนเมาอยู่เรื่องไม่ตื่นอะไรอย่างนี้
ฉันไปเผาศพพระไม่มีญาติ
มดดำคุณไปวัดอะไรนะ คุณไป คุณไปทุกปีแล้วเนี่ย อ่า หนุ่มดี จริง วัดพิเรน ไปแบบ
เขาจะเอาแบบศพ ที่เขาจะเอาศพของพระ ในกรุงเทพเนี่ยนะ
ที่โรงพยาบาลสงฆ์ทั้งหมดที่ไม่มีญาติ
มาเผา คุณก็น่าจะตามไปหาท่านด้วย คุณต้องตามไปด้วยแล้วคุณก็ไปกราบท่าน น่าฉันไปทอดผ้า นี่นี่เป็น เดี๋ยวไปร่วมพิธีหรือว่าเป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพหรือร่วม พิธี เป็นเจ้าภาพ เป็น เจ้าภาพเลยก็คือไป ไม่ไม่อะ
ร่วมพิธีเขาเขาก็จะมี หลายปีแล้ว ดีดี เพราะว่าสงกรานต์เนี่ยเป็นช่วงของการเป็นเชงเม้งของ

คือหลายคนจะลืมไปแล้วว่าสงการมันมีสาดน้ำแต่จริงมันคือเชง
ของไทย สิบสาม เมษาเนี่ยโรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยมีพิธีบังสกุลใหญ่ สำหรับ
ใครที่แบบจะไปทำบุญให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยคุณ
ก็ไปทำได้หรือใครที่ไม่ได้อยู่กรุงเทพก็ไปทำวัดไหนก็ได้
นะครับที่เราจะชอบเขียนชื่อใส่กระดาษแล้วก็ให้เขาเผา
แล้วก็กรวดน้ำไปเนี่ยอันนี้ก็แนะนำว่าอย่าให้เสียโอกาสเสียประเพณี
งกรานต์ไหมเนี่ย โอ้โห นี่ถ้าอีกนิดนึงเนี่ยคิ้วไปอยู่บนชามข้างบนแล้วนะ ไป
คิ้วเนี่ย ใช่ผม เดี๋ยวมีคนไปฟ้องนาง

แคปชั่นว่าอะไรแคปชั่นบอกว่า เนี่ยทุงสัตเทวีเขาเอ้ยหาไม่เจอสักทีเอ๊ะ

ปลากระทุงเหวชื่อปลา
แน่นอนว่าคนเราจะต้องทำบุญประมาณสักสิบสามก็ทำได้แล้ว สิบสาม

วันที่สิบสี่ก็คือเข้าสู่ปีใหม่
เนี่ยพยายามทำ เหมือนวินาทีแรกของปีก็ทำสิ่งที่เป็นมงคลหน่อย
คือไม่ใช่ว่าแบบเมาเที่ยวอย่างเดียวอย่างนี้ก็คือ
ให้สงกรานเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นปีที่ดีของเรา

สวดมนต์นั่งสมาธิหรือใครอยู่กรุงเทพเนี่ย
กรุงเทพเนี่ยมีพระที่ให้มาส่งน้ำพระ
พระพุทธพระพุทธศรีหิงพระพุทธศรีหิงมาที่สวนลุม

มาที่สวนลุมออกมาจากเชิญออกมาจากพระที่นั่งพุทธสวรรค์นะ
ปีหนึ่งก็จะมีโอกาสส่งน้ำ
พระพุทธศรีหิงเนี่ยจริงในเมืองไทยมีอยู่สองสามองค์
มีที่นครมีที่เชียงใหม่หรือเชียงรายผมจำไม่ได้

อะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นพระสมัยนู่นเลย

ใครที่มีโอกาสก็ใช้เวลาในช่วงสงกรานต์ให้มีความสุขแล้วกัน
นะครับแล้วก็วันในช่วงสงกรานนะครับก็ย้ำว่าก็จะเข้าสู่เลิกงามยามดีใหม่
ก็คือวันทงชัยนะครับประจำปีก็จะเป็นวันจันทร์
แต่ว่าวันทงชัยเนี่ยมันจะไปตรงกับวันโลกาวินาศ

ดังนั้นก็ใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันสองอันมันขัดแย้งกัน
แต่ว่าวันอธิบดีซึ่งเป็นวันที่เลิกดีเหมือนกันเนี่ย
ก็คือวันเสาร์นะครับแล้วก็ วันอุบาทนะฮะ
วันอุบาทชี้ไปทางนู้นด้วยใช่ไหมฮะ

ไม่หรอกดีมันกระเด้งไปหาแก ตกลง

วันอุบาทจะเป็นวันอาทิตย์ นะเนี่ย ฮะ
คือถ้าจะเลือกเรียนดูในการดูเลิกยามเนี่ยวันเสาร์ก็เป็นวันที่เหมาะ
สำหรับในเรื่องของการ จะดูเลิกออกรถหรืออะไรแบบนี้

เป็นตุ๊ดวันพฤหัส เป็นตุ๊ดได้ทุกวันฮะ โอ้ยเป็นตุ๊ดตั้งแต่เกิดนะถ้าจะเป็นมันไม่ใช่มาเป็นเหมือนเธอตอนนี้อีบ้า เออดีเห็นไหมเนี่ยนานๆชีวิตผมจะได้มีอะไรแบบได้เจออย่างนี้นะคือแบบปกติวันๆผมไม่ได้ค่อยได้เจอ อะไรแบบนี้นะนี่ผม เหรอ
ไม่เจอคุณผมคิดถึงเขานะ วันนี้วันอะไรโลกาวินาศของอาจารย์ เป็นโลกาวินาศ คุณก่อนจะไปโลกาวินาศเนี่ยคำถามคือ ปีเนี้ยหลังวันที่ สิบสี่
ของของภัยธรรมชาตินะครับมันจะมีปรากฏการณ์ในเชิงของโหรศาสตร์เนี่ย
เขาก็จะมีดาวอังคารนะครับดาวราหูนะครับแล้วก็ดาวเสาเนี่ยนะครับ มาปะกัน
มาเจอกัน ในเดือนหน้าในเดือนมิถุนา จะแรงๆในเดือนมิถุนา
อาจจะแรงในช่วงเดือนมิถุนานั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเอาไว้หน่อยนะครับ
ในช่วงมิถุนายนเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่พอดวงดาวมันมา
ดาวพวกนี้หมอดูค่อนข้างจะกลัวไม่ว่าจะสำนักไหนก็ตาม
เพราะทางโหรศาสตร์เราถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์
ดาวบาปเคราะห์ อ่าคือดาวในโหราศาสตร์เนี่ย
มีดาวสุปเคราะห์กับดาวบาปเคราะห์ นะครับ ครับ
ก็ต้องย้ำว่าช่วงวันหยุดนี้เตรียมสะสมบุญ
เพราะว่า หลังสงกรานนี้ไปแล้วเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรากลับมาไล่เลียงราศีกัน

ถ้าอย่างนั้นสองวันนี้เรามานั่งเช็คทั้ง
สองราศีเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องดูรายการของเราพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
จะได้รู้หมดเลยว่าแต่ละราศีเป็นยังไง
เราขอเริ่มจากราศีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น

ราศีมังกร อ่านะครับ
มังกรเนี่ยก็เป็นราศีที่

แล้วว่าพระราหูออกไปแล้ว นะครับตอนนี้ก็ไม่อืม

แล้วก็เป็นราศีแห่งการขยับขยา

ทำอะไรใหม่คือใครเกิดราศีมังกรเนี่ยก็ถือว่าชีวิต

อย่าไปกลัวหน่อยซึ่งเขาไม่ค่อยกลัวอยู่แล้วล่ะเขาก็เป็นราศี

ทรหดอดทนอยู่แล้วนะครับแล้วก็เชื่อว่าใน

ว่าหลังสงการโอเคขึ้นแต่ว่าสิ่งที่ต้องฝากเตือน
ก็คือว่ามังกรจะเป็นราศีที่มีประเด็น

บางคนเนี่ยมีปัญหากับเจ้านายก็ต้องระวัง
แต่คือเป็นราศีที่มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น

เจ้านายผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชา

หลายสีเลยใช่ไหม โอ้เยอะมาก โอ้ยหนุ่ม

การงานก็ดีเงินละฮะเงินละฮะมังกร

ไปต่อกันที่ราศีกุมฮะ
อ่านะครับราศีกุมเนี่ยนะครับ
กุมภาถึงสิบสี่มีนานะครับ
ราศีกุมเนี่ยก็เป็นราศีที่โดดเด่นในเรื่องของโชค
อ้าว ดีสิเออ ในเรื่องของเงินทอง นะครับ
เป็นราศีที่ โอกาสใครที่ชอบลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงหน่อย
เช่นบางคนเนี่ยอาจจะเล่นหุ้น
บางคน เสี่ยงโชคอะไรแบบนี้นะ
ก็จะเป็นราศีที่การเงินดีขึ้น
แต่ว่าข้อควรระวังก็คือว่าราศีที่
อยากให้หมอช้างมาข่าวใส่ไข่ทุกอาทิตย์เลยนะครับ

เป็นราศีที่จังหวะดวงดาวเนี่ย
คือต้องย้ำว่าเสียตังค์หนักมากนะ

ก่อนสงกรานเนี่ยเสียเงินหนักมากแต่หลังสงกรานไปแล้ว
คุณก็จะหาเงินหาอะไรมาชดเชยได้
งั้นเราไม่ได้อยู่ราศีกุมเราฝากคนราศีกุมแทงหวยเราจะได้ไหมคะ?
ก็ได้นะ เออคือเขาเป็นราศีที่มือขึ้น
เพราะฉะนั้นราศีกุมคุณมีโอกาสถูกหวยมากที่สุด
ฉันจะพา แล้วก็มีโอกาสลงทุน
แสดงว่าราศีกุมมีโอกาสลงทุนถ้าคุณจะลงทุนอะไรก็ลุยได้
เอางี้ใครคุณผู้ชมข่าวใส่ไข่เนี่ยถ้าเกิดราศีกุมนะ
แล้วบังเอิญไปถูกลอตเตอรี่ขึ้นมาเนี่ย อืมอืมอืม อืม ไม่แปลก

ยังมีอยู่ธนานัทโอนอีแบงค์ได้โอ้ย
ส่งธนานัทชอบชอบชอบยังมีอยู่ไหม สมัยสมัยส่งธนานัท
เขายังส่งธนานัทเป็นเงินกันอยู่อีกเหรอ
ราศีกุมคุณเริ่มต้นชีวิตคุณเลยหลังสิบสี่เมษายน
เราไปต่อกันที่ราศีมีนฮะ
ราศีมีนจริงเป็นราศีดาวรุ่งนะเมื่อต้นปีเราก็บอกไป
แต่ว่าในช่วงหลังสงกรานเนี่ยก็จะดูเงียบไปนิดหนึ่งนะครับ
คือเป็นราศีที่อาจจะไม่ได้มีเรื่องหวือหวาตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับ

คืออันนี้ส่งจากดวงดาวช่วงต้นปีเนี่ยส่งผลดีนะครับ
แต่ว่าในช่วงหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะเริ่มเริ่มเหมือนกับมีการทำงาน
มีการร่วมหุ้นลงทุนมีการจับมือกันขยับขยาย

เรื่องโชคเรื่องโชคเรื่องอะไรไม่เท่าราศีกุมใช่ไหม
เอ๊ะมดดำเขาไลฟ์อะไรวะเขาเปิดมาออกไลฟ์

ไม่เจอแต่มดดำในชีวิตดูมีความสุขขึ้น เหรอโอ้ย

ราศีมีน ดีอะไรอีกควรจะทำอะไรบ้างควรจะระวังอะไรบ้าง
แต่จริงไอ้เรื่องน่าเป็นห่วงไม่ไม่ค่อยได้มีประเด็น

เช่นบางคนต่อเติมซ่อมแซม

ทำบ้านมาอาจจะอาจจะมีปัญหาคือ

ในปีนี้จะอยู่ในอยู่ในโซนตะวันตก

เป็นทิศที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการ

ราศีที่มีความวุ่นวาย ก็คือราศี
ภายในบ้านภายในครอบครัวอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วย

ตะวันตก ทุกคนที่อยู่ในบ้านถ้าสมมติคุณจะทำอะไร ใช่
ถ้าบางคนบอกอ้าวรื้อบ้านไปแล้วจะต้องทุบ
อาจจะต้องทำดูเลิกยามในการทุบหรือว่าบางทีก็จะแก้เคล็ดด้วยการเอาน้ำเกลือเนี่ย

บริเวณนั้นก็ได้ โอเคสามราศีผ่านไป
เลยคุณแม่ พรุ่งนี้อีกเท่าไหร่อีกเก้า ราศี พรุ่งนี้อีกเก้าอย่ามาสองสิสองอะไรล่ะ สรุปเดี๋ยวเรามาย้อนให้ใหม่ราศีมังกรกุมมีน
ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ได้ได้พรุ่งนี้ติดตามกัน

ลงก่อนอาจารย์ช้างลงไง
ให้คนมาดูเยอะ อ่าได้ได้ได้

วันนี้เริ่มเดินทางออกกันแล้วก็ขอให้ขับรถขับลาดี

ลาได้ด้วยเหรอ ขับลาเหรอภาษาเออ ไม่น่าเล่น

ขับลา ขับลาอะไรขับรถจะขับรถ แม่โอ้

เคยได้อยู่แล้วไม่เคยคิดจะเคยคิดอยู่แล้ว

องค์กรก็เจ๊งอะ ความน่าเชื่อถือ พรุ่งนี้มาใหม่ สวัส
สดนะสดนะ ครับนี่มา โอเคครับสวัสดีครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป